ข่าวนี้ด่าได้แต่อย่าแรงนะคะก็คือไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ
กลัวโดนแบนจากโซเชียลหรือว่าจากไลน์หน้าจอ
เชื่อว่าคนฟังข่าวนี้แล้วเนี่ยหลายคนคงอดไม่ไหวอยากพิมพ์ด่าจริงอะ
คือเหตุการณ์นี้นะคะเป็นวัยรุ่นสามคนขี่มอเตอร์ไซค์กลับจากงานวันเกิดเพื่อน
ถูกกระบะคันหนึ่งชนจนรถตกไปในคลอง มีวัยรุ่นตายหนึ่งเจ็บสอง
แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่ามันไม่ใช่แค่อุบัติเหตุรถชนธรรมดา มันคือการตั้งใจชนค่ะ
ตำรวจภูทรเมืองนครปฐมลงพื้นที่ตรวจสอบรถชนกันนะคะ
ที่ถนนสายตากล้องดอนตูมอำเภอเมืองนครปฐม
ผู้ตายอายุสิบแปดปีเองค่ะชื่อธีรศักดิ์หรือว่าแกม
เป็นนักศึกษาปวชปีสามนะคะสภาพศพเนี่ยตัวตกลงไปในเบาะข้างทาง
เจ้าหน้าที่พยายามปั๊มหัวใจแล้วแต่ไม่เป็นผลนะคะหน้าเขาเนี่ยเต็มไปด้วยเลือด
แขนก็หักซี่โครงก็หักใกล้กันมีมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสกูปปี้สีเขียวดำ
คว่ำอยู่ในคูน้ำข้างทางด้วย เราส่งคุณสุชาดาสิริคงลงพื้นที่ค่ะ
ได้คุยกับชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดา
ประเด็นคือมันเป็นคู่อริกันมีกลุ่มเด็กปลาระเบิดปิงปองใส่กัน
กรูเข้ามาทำร้ายกันคิดว่าอาจจะมีเรื่องกันมาก่อน
พอหลังจากที่ถูกชนจนรถล้มกันแล้วเนี่ยวัยรุ่นยังต้องมุดท่อหลบหนีกัน
กระทั่งกู้ภัยมาถึงกลุ่มฝั่งคนก่อเหตุถึงได้ขี่รถหนีกันไป
เราก็เลยไปไล่ดูกล้องวงจรปิดซะเลยค่ะว่าตกลงเรื่องราวเป็นยังไงกันแน่
ตรงจุดเกิดเหตุนะคะจะเห็นกลุ่มคนตายหลังจบจากงานเลี้ยงวันเกิดเพื่อน
เขาขี่รถกันมานี่เมื่อกี้เห็นไหม แวบเดียวเท่านั้นนะคะ ร่วงลงไปเลย ครับ
คือเขาพากันขี่รถกลับบ้านแล้วไปเจอกลุ่มคู่อริที่มากันหลายสิบคน
ขี่รถมาสี่คันขอดูอีกรอบได้ไหมคะ นี่ค่ะ แล้วกระบะ อุ้ย
กระบะเร่งเครื่อง ฮะ แล้วพุ่งชนมอเตอร์ไซค์เห็นไหมคะเนี่ย
เบียดเข้าไปอย่างนั้นเลยอะอย่างจังจนรถเขาล้มคว่ำตกบ่อกัน
ไปฟาดลงไปแบบนั้นเลย ค่ะ คือพฤติการ จากกล้องวงจรปิดนี่คือเห็นชัดเจนมาก ไฟ ลุกด้วยนะเมื่อกี้ แดงๆ
ครับ ตั้งใจเร่งเครื่องมาเบียดให้เขาตกข้างทางค่ะ จักรยานยนต์คันนี้เนี่ยมีนายกิจเป็นคนขี่
ในอาร์มเป็นคนซ้อนตรงกลางและในแกมซ้อนคนสุดท้ายนะคะในแกมเสียชีวิต
แต่ว่าอามกับกิจเนี่ยกระเด็นกันไปคนละทิศคนละทางได้รับบาดเจ็บ นี่เที่ยงคืนห้าสิบเก้านาที
ตีหนึ่งกลุ่มเพื่อนคนตายขี่กลับมาช่วยเหลือเพื่อนค่ะเอาร่างขึ้นมาจากคูน้ำ
แล้วก็ช่วยกันปั๊มหัวใจแล้วโทรแจ้งกู้ภัย ดูนะคะนี่ค่ะวนกลับมาแล้วเห็นไหม
แล้วก็รีบวิ่งกันลงมามาช่วยเหลือเพื่อนนะคะ เพราะว่าเห็นเหตุการณ์แล้วนี่รถควันยังขโมงอยู่เลย
เพราะว่ารถนี่คือตกลงไปแล้วกระแทกขอบทางอย่างแรงอะค่ะ อยู่กันสามคนแล้วนี่ที่เหลือก็เริ่มวนกันกลับกันมาเพื่อจะช่วยเหลือเพื่อน
ยังปั๊มหัวใจเพื่อนปกติปั๊มหัวใจเนี่ยถ้าตามมาตรฐานของแพทย์เนี่ยอย่างน้อยเขาปั๊มกันครึ่งชั่วโมงใช่ไหม นี่ตีหนึ่งกลับมาช่วยเพื่อนจะปั๊มหัวใจ
ปั๊มไปยังไม่ทันถึงสิบนาทีเลยค่ะ ครับ ตีหนึ่งเจ็ดนาทีกลุ่มคนก่อเหตุมันวนกลับมาอีก ฮะ
วนกลับมาคราวนี้เอามีดมาด้วยนี่เอามีดมาไล่ฟันค่ะจนกลุ่มผู้ตายต้องปีนเข้าไปหลบในรั้วบ้านชาวบ้านอะ
หนีกันไปหนีกันมาอยู่สักพักน่าจะเป็นจังหวะที่ปาระเบิดปิงปองกันช่วงนี้หรือเปล่า จนตีหนึ่งสิบห้านาทีรถของกู้ภัยขับเข้ามาค่ะ
กลุ่มคนก่อเหตุถึงได้พากันขี่รถหนี ตีหนึ่งยี่สิบสองนาทีกู้ภัยถึงได้เลิกปั๊มหัวใจ
แต่โอ้โห ล้มคว่ำกันมาตั้งแต่เที่ยงคืนห้าสิบเก้านาทีแล้วค่ะผ่านมาเกือบครึ่งชั่วโมงอะ
ช่วยต่อเนื่องไม่ได้ด้วยเพราะว่าถูกกวนใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะยื้อไม่ไหวนะคะ
แกมเสียชีวิตอามกับกิจบาดเจ็บ คุยกับเพื่อนกลุ่มผู้ตายเขาบอกว่า
กลุ่มที่ขับรถชนเนี่ยคือกลุ่มของคนที่ชื่อสแตมกับออสเป็นวัยรุ่นเจ้าถิ่น
คาดว่ากลุ่มของสแตมน่าจะมาดักรอก่อเหตุอยู่แล้ว โหที่มันน่าเจ็บใจที่บอกคุณผู้ชมด่าได้แต่อย่าแรงอะ
มันคือท่อนนี้ค่ะ หลังก่อเหตุออสโพสต์เฟซบุ๊กเขียนว่าไงรู้ไหมคะ
ว่าไงฮะ คนตายมักจะเป็นคนโง่
เหมือนโพสต์เยอะเย้ยอะค่ะ บอกคนตายมักจะเป็นคนโง่
แล้วก็มีการคุยเยอะเย้ยสนุกในกลุ่มแชทด้วย เปรียบเทียบคนตายว่าไงรู้ไหมคะ
เป็นขยะที่ตายแล้วไม่มีคนมาเก็บดูสิหนอนกำลังขึ้นไม่มีใครไปเก็บ
โอ้โหคือเนี่ย เขาคิดว่ากองขยะ ทำเก่งยังบอกแม่อยู่เลย ไอ้อ้วน
ได้ยินชื่อทีไรอยากจะหัวเราะให้ฟันหลุด โอ้โห แล้วเหมือนไปบูลลี่ด้วยนะ
ต้าอ้วนเนี่ย ไม่สำนึก ไม่สลดกันเลยจริงๆ ไอ้แต่มันมันมันแบบมันเปรี้ยวๆครับมันเจอใครมันเอาหมดเลย มันเล่นมั่ว อ่า แล้วมันเริ่มต้นจากอะไรปมสาเหตุที่เราทะเลาะกันอะ ปมสาเหตุน่าจะ
ขัดแย้งกันเรื่องแบบพวกปัญหา พวกเรื่องเกี่ยวกับด้านสถาบันอะไรอย่างนี้
ด้วยแหละครับ น่าจะประมาณนั้น มองเหมือนกับการฆาตกรรมเลยอะครับมันเป็นการฆ่าเลย ใช่ครับจงใจฆ่าเลยดีกว่า
ใช่พี่คือมันคือมันกะเก็บพวกผมหมดเลย แต่คือพวกผมแยกกัน คุณผู้ชมส่งข้อความมาเลยค่ะ
เมื่อกี้เขาเขียนเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กเยอะเยอะคนตายใช่ไหม

คุณผู้ชมบอกว่าเออคนติดคุกคงเป็นคนฉลาดแล้วมั้ง
เอ้า บรรยากาศงานศพของในแกมนะคะ

บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าอะค่ะ

การที่มาถูกรถขี่เบียดไล่ชนแบบนี้จนตกถนนแล้วตายเนี่ย
มันคือรับไม่ได้จริงอะ คือ

ว่าเรื่องตายเป็นเรื่องสนุกขนาดนั้นเลยเหรอ
ที่น่าตกใจค่ะฝั่งญาติของคนตายเขาบอกแบบนี้นะคะว่า
ความคืบหน้าทางคดีเนี่ย ตำรวจสภเมืองนครปฐมยังไม่ได้เรียกสอบคนเจ็บและพยานที่เกี่ยวข้องนะคะ
บอกว่าจะเรียกสอบในวันจันทร์ซึ่งก็ไม่ได้ให้เหตุผลว่าทำไมต้องเป็นวันจันทร์
พอถามประเด็นเรื่องที่เขาบอกว่ากลุ่มวัยรุ่นคนก่อเหตุเนี่ยมีแบ็คหลังคอยช่วยเหลือแล้วก็หลุดคดีทุกครั้งเลย
ทางฝั่งครอบครัวคนตายก็บอกว่าประเด็นนี้ตำรวจก็ตอบเขาไม่ได้เหมือนกัน